วันนี้อยู่กับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับ

รวมทั้งจะมาพร้อมกับคุณสินทนันบุญยอดครับ
วันนี้มาคุยกันเรื่องของประเด็นที่ว่า
จะเลือกออมหุ้นหรือว่าออมกองทุนดีติด

ข่าวสารเศรษฐกิจด้านการลงทุนนะครับ ก็เมื่อวานนี้
ครับพี่เนทตลาดหุ้นไทยนะก็ยังเป็นตลาดที่นิ่งสงบนะ สยบทุกความ เคลื่อนไหว บวกนิดเดียวนะฮะ ไม่ว่าต่างประเทศเขาจะเป็นอะไรกันเนี่ยเราก็ยังคงคงทรงตัวอยู่ในระดับ นี้ อยู่ โอ้โหบวกไปนิดเดียวนะ ใช่นะครับ จะขึ้น จะลงเราก็อยู่อย่างนี้มา ตั้งแต่ต้น
แต่เมื่อวานนี้ตัวเลขนี่นักทุนสถาบันนี้กลับมาซื้อสุทธินะครับ
ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ล้าน นะครับ อืม
นักลงทุนต่างชาตินี่ยังขายสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบหก ล้านนะครับ
นักทุนรายย่อยก็ซื้อสุทธิที่ สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านนะครับ
แต่เมื่อวานนี้ volume ก็ยังเบาบางนะ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านเอง ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบอ่าสี่หมื่น กว่าล้าน นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะ อ่า ทีนี้

ว่าทางฝั่งอเมริกานะครับ ทั้ง สาม ตลาดไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดาวโจนส์ NASDAQ ปรับ
ตัวลดลงกันหมด นะฮะ โอ้สาเหตุหนึ่งถ้าเกิดเป็นประเด็นทางเรื่องของเศรษฐกิจ ใช่ เกิดอะไรขึ้นบ้างน้อง
ก็ต้องมีตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับ
ก็คือเรื่องของยอดคนว่างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
แต่ว่าอีกประเด็นนึงซึ่งผมว่าก็น่าจะเป็นประเด็นหลักของวันนี้เลย
โอ้โหน่าจะเป็นทั่วโลกนะไม่แค่ฝั่งนู้นนะ
ก็คือเรื่องของการเมืองระหว่างสองประเทศคืออเมริกากับเกาหลีเหนือ

ซึ่งเมื่อวานโดนัลด์ทรัมป์เขาก็มาทวิตอีกแล้วนะว่า
เกาหลีเหนือนี่ต้องระวังนิดนึงจะทำอะไร

ซึ่งจริงอาจจะไม่ส่งผลดีกับเกาหลีเหนือมาก
เพราะว่าเกาหลีเหนือนี่เขาบอกว่ายิ่งเตือนเหมือนยิ่งยุ

ทายนะนะครับวันนี้เช้ามานี่นิกเกอิเปิดมาก็ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ลบเยอะงั้นญี่ปุ่นนี่ลงมาหนักเลยเหมือนกันเพราะว่าอยู่ใกล้สุด

แต่ว่านอกจากญี่ปุ่นนะครับจริงเศรษฐกิจยังถือว่าโอเคอยู่
แต่ก็จะมีประเด็นเรื่องของการเมืองแหละที่จะคอยมากระทบอยู่ตลอด

ทางฝั่งยุโรปเมื่อคืนก็ยังปรับตัวบวกได้ดีนะครับ
เพราะว่าเรื่องของค่าเงินเองที่ก็เอื้อนะ
เพราะว่าพอค่าเงินยูโรอ่อนค่าเนี่ย
หลายบริษัทที่เขาทำเรื่องของการส่งออกก็ได้ผลกำไรมากขึ้น
นะครับตลาดก็ปรับตัวดี อ่านะครับกลับมาสู่บ้านเราดีกว่า นะครับ ติดตามข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์นี้อันนี้น่าดีใจนะครับ ครับผม
โครงการนี้เริ่มประมูลไปแล้วนะครับ

ทุกหมู่บ้านเนี่ยจะต้องมีอินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi ให้ใช้งาน
ทีนี้ประชาชนก็จะเริ่มเข้าถึงระบบโซเชียลมีเดียมากขึ้น
ต้องนะครับเพราะว่าในภาคของเกษตรที่อยู่ตามภูมิภาคบ้านเราเนี่ย
แต่ก่อนขายสินค้าเนี่ยอาจจะต้องมีคนเข้าไปซื้อขายใช่ไหม
อันนี้ต่ออินเทอร์เน็ตเลย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจการจะหาคนซื้อ
หรือกระทั่งหาข้อมูลเพื่อมาพัฒนาธุรกิจของตัวเอง ถูก

เพราะว่างบการลงทุนครั้งนี้เขาบอกว่า
ประชารัฐเนี่ยใช้เงินลงทุนไปกว่า หมื่นห้าพัน ล้านนะครับ
อืม เพราะฉะนั้น กระจิกน่าจะเคลื่อนไหวได้นะ
ก็ต้องดูถือว่าเป็นเรื่องของการปรับในเรื่องของโครงสร้างเลยนะฮะ
ให้มันสอดคล้องกับเรื่องของยุคดิจิทัลนิดหนึ่ง
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นก็ชาวหมู่บ้าน

ทีนี้เรามีคำถามที่ทางทางบ้านเนี่ยส่งมาค่อนข้างเยอะนะครับว่า
ปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออมในหุ้น
ออมในกองทุน ได้ยินมาตลอด อืม
เยอะมาก บางคนอาจจะงงว่าหุ้นกับกองทุนมันต่างกันยังไงบ้างครับน้องมาร์ค เออเยอะมาก
แล้วต้องเริ่มออมยังไงบางคนยังยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะครับนะครับ
แนะนำว่าสำหรับคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะเริ่มออมหุ้นหรือออมกองทุนเนี่ยนะฮะ
เรามาดูข้อแตกต่างของการออมสองแบบนี้
มีสไลด์มาฝากท่านผู้ชมใช่ไหม ครับผม มีแน่นอนฮะ ถ้ามาดูในส่วนของออมหุ้น
นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าการออมหุ้นเนี่ยนะหรือการเข้าไปซื้อหุ้นโดยตรงในตลาดหลักทรัพย์เลยเนี่ย
นะครับอันนี้เวลาเราจะเลือกหุ้นสักตัวแน่นอนว่าต้องใช้เวลาเยอะกว่าการซื้อกองทุน
เพราะว่าถ้าคนที่ดูเรื่องของธุรกิจท่านก็ต้องไปดูเรื่องตัวเลขของบริษัท
ผมว่าคุณใช้อะไรก็เข้าไปดูอันนั้นแหละ อ๋อ

เพราะฉะนั้นอนาคตจะเติบโตหรือเปล่า

เพราะว่าบริษัทเหล่านี้อยู่ในตลาดหุ้นทั้งนั้นเลย

ถ้าคนที่อยู่คอนโดอยู่คอนโดไหน

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเลือกกองทุนเนี่ยนะฮะ

ว่าจะซื้อหุ้นตัวไหนเลยนะฮะ อืม

คนนี้เขามีข่าวสารดีกว่า
มีบทวิเคราะห์มีความรู้สามารถเยอะกว่า

จะลงทุนกองทุนที่มีนโยบายแบบไหน
ฝีไม้ลายมือดีไหมที่ผ่านมา
เวลาเลือกการคัดเลือกก็จะน้อยกว่าเลือกหุ้น

เรื่องของ ออมหุ้นเนี่ยนะครับ
ถ้ามองในเรื่องของการกระจายความเสี่ยง

เป็นหมื่นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เงินเยอะหน่อยในการซื้อ

แค่เจียดค่ากาแฟค่าขนมมานิดนึงนะเดือนนึง

แต่ถ้าเกิดซื้อกองทุนเนี่ยกองทุนเขาจะเอาเงินคุณเนี่ยห้าร้อยบาทเนี่ยไปกระจายซื้อหุ้นแต่ละตัวตามสัดส่วนที่เขาบอกไว้
ตรงนี้ต้องบอกว่ากองทุนเนี่ยเวลาเราซื้อไปเขาไม่ได้เอาตังค์เราแค่ห้าร้อยไปซื้อนะฮะ

ใช่ จากห้าร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านสิบล้าน ใช่
เอาจากห้าร้อย สิบคนเอามาคูณกัน รวมกันไปซื้อให้ โอ้โห ลงทุน

บางทีซื้อหุ้นซื้อกองทุนห้าร้อยบาทได้หุ้นในยี่สิบสามสิบตัว
อันถัดมานะฮะเรื่องของหุ้นเนี่ยโอกาสสร้างผลตอบแทนเนี่ยต้องบอกว่าไม่จำกัด
เพราะว่าเราอยากซื้อหุ้นตัวไหนที่ผลประกอบการกำไรเติบโตดี
เนี่ยเป็นหุ้นตัวเล็กเพิ่งเข้าตลาดมาใหม่ๆเนี่ยอยากซื้อก็ซื้อได้
โอกาสไม่จำกัดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกองทุนเนี่ยครับ
บางกองทุนเนี่ยหุ้นเล็ก ๆ เขาไม่สามารถลงทุนได้ เงินเขาเยอะ เพราะเงินเขาเยอะ นะครับ
ก็เลยเป็นข้อจำกัดของทางด้านกองทุน ถูกต้อง
เพราะว่าในธุรกิจของหุ้นเนี่ย นะครับมันจะมีบริษัทขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาด เล็ก ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นขนาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะเติบโตเต็มที่แล้ว
มีสาขาทั่วประเทศเรียบร้อยแล้ว
ขนาดกลางนี่อาจจะเพิ่งเข้ามาระดมทุนไม่นาน
ซึ่งมีโอกาสเติบโตไปเป็นบริษัทขนาดใหญ่ได้

ก็ค่อยขยับมาแล้วก็ต้องขยับขึ้นมาได้นะครับ

เติบโตได้บางตัวไม่ไม่ใช่เล่นนะกำไรเป็นทีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีถ้าเลือกถูกตัว
อันสุดท้ายครับคือเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ
บอกว่าเรื่องของตัวการลงทุนในหุ้นเนี่ย

ค่าธรรมเนียมต่อการซื้อขายแต่ละครั้งก็ไม่สูง

ด้วยการที่เราส่งเงินไปให้เขาทำงานให้
ไปเลือกไปคัดไปสรรไปกรองหุ้นมาให้เนี่ย

ถ้าเป็นลักษณะที่เลือกหุ้นมาลงทุนให้เลยเนี่ยนะครับ
ก็จะมีค่าธรรมเนียมขาเข้าหรือขาออกขาใดขาหนึ่งเนี่ยประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับ
ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยสรุปเลยดีกว่าน้องมาร์ค
ข้อดีของการซื้อในกองทุนเป็นยังไงบ้าง
กองทุนแน่นอนครับสะดวกฮะง่ายแล้วก็เหมาะ
โดยเฉพาะยิ่งสำหรับมือใหม่ที่ ยังไม่เคยลงทุนมาก่อนคนที่ยังไม่เคยลงทุนมาก่อน
ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงแต่อยากลงทุนแล้วนะฮะ
อาจจะเริ่มด้วยกองทุนก่อนนะครับและระหว่างที่เริ่มลงทุนเนี่ย
อาจจะมาลองหาคอร์สสัมมนาต่างๆอย่างบัวหลวงแล้วก็มี ใช่
มาลองลงทะเบียนสัมมนาดูเฮ้ยลง ทำความเข้าใจนิดนึง
เป็นยังไงบ้าง ครับ นะครับ เพราะว่ากองทุนบางกองทุนเนี่ย นอกจากคุณไปลงทุนได้แล้วเนี่ย
ยังลดภาษีด้วย อ่านะครับ โอ้อันนี้สำคัญฮะ
แถมได้ส่วนลดอีกเพราะว่าได้ภาษีคืนมา
ถูกต้องลดค่าใช้จ่ายไปด้วยเรื่องภาษีนะครับ
แล้วก็เป็นการสร้างวินัยการทุนในระยะยาวด้วยเพราะว่า
เขาจะมีเงื่อนไขที่เราที่เขาตั้งไว้ให้ว่า
ต้องลงทุนสักเจ็ดปีปฏิทินนะอันนี้ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งของกองทุน
อะแล้วถ้าเกิดเลือกออมหุ้นอะ ออมหุ้นนะครับแน่นอนว่าคุณก็ต้องมีเวลาติดตามข่าวสารพอสมควร อืม
ติดตามเสร็จปุ๊บลงทุนไปแล้วต้องมีเวลาในการมาเช็คด้วยว่าเฮ้ย
ไอ้หุ้นที่เราซื้อไปเนี่ยมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหม
ใช่นะครับเอายกตัวอย่างนะที่เราพูดถึง ในอินเทอร์เน็ตหมู่บ้านใช่ไหม ครับ อืม
ริงเนี่ยมีคนเข้าไปรับทำงานให้นะในภาครัฐ
จริงก็ลิงก์กับบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นหลายๆบริษัทเหมือนกัน
ถ้าเกิดติดตามพวกเราเนี่ยก็จะพอรู้ว่าเทรนด์ที่เกิดขึ้น
หรือสภาพเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นโปรเจกต์ใหม่ที่เกิดขึ้น

ส่งผลดีผลเสียกับบริษัทไหนบ้าง
ใช่นะครับ อันนี้เอาข่าวมาฝากอีกอันหนึ่ง

มีทรทเขาบอกว่าปีนี้นะครับจะมีการจัดโซนนิ่ง
ในการลดหย่อนภาษีของการไปท่องเที่ยวด้วยนะ
แบ่งเป็นสามโซนนะครับลดภาษีนี้สูงสุดเลย
ถึง ห้าหมื่น บาทนะในโซนสามนะครับก็
ถ้าเกิดไปเที่ยวปุ๊บเอาเงินมาลดหย่อนภาษีปลายปีได้ด้วย
เขามีแบ่งโซนแล้วว่าไปเที่ยวที่นี่ได้ลดยอนเยอะ

คุณผู้ชมลองตัดสินใจครับว่าจะออมในหุ้นหรือในกองทุน
ทั้งสองอย่างให้ผลตอบแทนดีกว่าดอกเบี้ยเงินฝากอย่างแน่นอน
เพราะว่าเงินฝากตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์กว่าเท่านั้น
หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นิดเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสลองพิจารณาทั้งหุ้นและกองทุนให้ผลตอบแทนประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีอย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าใครเป็นนักลงทุนมือใหม่ อย่างที่ทั้งสองท่านบอกไป แนะนำว่าต้องไปลงทุนในกองทุน
จะมีความเสี่ยงน้อยกว่าใช้เวลาในการดูเนี่ยน้อยกว่านะครับแล้วก็เราสามารถนำเรื่องของการลงทุนในกองทุนนั้นไปลดหย่อนภาษีช่วงปลายปีได้อีกด้วยครับ